เมื่อวานนี้ที่เราพูดกันถึงมุกเมโลจำได้ไหม จำได้
ปรากฏว่าอุ้ยสองสามวันที่ผ่านโดนจับเรื่องยาบ้าไปแล้ว
กลายเป็นไม่รู้มุกจริงมุกปลอม
ซึ่งถ้าสมมุติมุกเมโลจริงคุณไอ้อ้ำพัชราภาเคยใส่
ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นงานเซ็นทรัลหรืออะไรอะนางใส่เม็ดละเจ็ดสิบล้านนะเธอเล็กกว่าเม็ดอันนี้อีก ไม่แต่เขาบอกว่ามุกส้มเนี่ยยังไม่รู้
ด้วยนะว่าเป็นของสงวนหรือเปล่าหมายถึงว่าเหมือนเราเลี้ยงสัตว์บางอย่างที่เลี้ยงไม่ได้อะ ไม่แต่ก็ถ้าส
อยู่ดีนางไปเก็บเจอก็ถือว่าเป็นโชคของนางแต่ปัญหาคือมันใช่หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้เออมันใช่จริงหรือเปล่าอยู่ดีๆเนี่ยทำไมอยู่ดีมาโดนรวบตึงเรื่องยาเสพติดอีก เนี่ยคนเขาก็เลย
สังเกตว่าอ้าวตอนแรกมีคนเออเราก็นำเสนอข่าววันแรกมีคนล้านหนึ่งห้าล้านใช่ไหมฮะตอนนี้รู้สึกจะมีคนให้สิบล้านแล้วทำไมยังไม่ขาย แล้วมันใช่หรือเปล่าคนที่เขา อืม
บอกว่าคุณหัสชัยหัสชัยนี่คือไปเจอที่ไหนที่นครศรีธรรม
ปุ๊บเจอมุกเลย ซึ่งตามประวัติจริงเขาบอกว่า
ตามถ้าสมมุติจริงแล้วอ่าวไทยมีโอกาสเจอ

พม่ามีโอกาสเจอเป็นไปได้จริง

เป็นเจ้าของไข่มุกสีส้มหรือมุกเมโร
บอกว่ายังไงย้อนกลับไปตอนนั้น
บังเอิญบังเอิญนะที่หลังบ้านเนี่ยเป็นหาดทราย

นะก็บอกว่ามีคนติดต่อขอซื้อแล้วห้าล้านก็ยังไม่ขาย
จนไปกลายข่าวเนี่ยโอ้โหดังสุดนะฮะก่อนที่จะมาถูกจับกลุ่ม
วบตึงเมื่อวานนี้ในคดีค้ายาเสพติดตามที่ได้เสนอข่าวไปนั้น
ล่าสุดครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพัฒน์เนี่ย
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยน้อง

เขาเรียกเป็นแบบหอยสังทนาน
หอยสังธนาเนี่ยเป็นมุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ

ก็นี่ไงเดี๋ยวเขากำลังจะบอกเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ามันเป็นมุกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
แล้วก็มีโอกาสพบประมาณหนึ่งตัว
หอยโข่งทะเลทุกสามพันตัว

มันก็ไม่ได้น้อย สามพัน ตัวต่อหนึ่งตัว

แล้วก็หอยโข่งทะเลเนี่ยพบในทะเลแถบทะเลจีนใต้
เมียนมาร์ได้ไทยได้ฮะเวียดนามได้กัมพูชาได้
เพราะฉะนั้นก็จะอยู่แถวระแวกบ้านเราเนี่ยแหละถูกต้องไหม

แล้วก็มีราคาแพงที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง
ซึ่งไข่มุกเมโรเนี่ยมีหลายขนาดสีจะออกเหลืองจาง
คุณช่วยรับกล้องปียะหน่อยนะครับบอกว่ารับทำรายการอยู่
เดี๋ยวค่อยโทรมาคุณช่วยรับหน่อยนะคะช่วยรับเออคุณบอก

เขาบอกอย่างนี้ซึ่งไข่มุกเมโรเนี่ยมีหลายขนาดนะครับ
สีก็จะออกจางจนบางทีเนี่ยมันแพงไม่แพงเนี่ยมันอยู่ที่สี
คุณเขาบอกเขาขอพูดทางออกรายการ

อะไรนะคะอะไรนะคะ

โอเคค่ะ ขอจัดขอจัดรายการก่อนนะครับ
แป๊บนึงกำลังเล่าเรื่องไข่มุกเมโลอยู่ค่ะ

พี่ก้องก็โทรมา แล้วเขาก็ กดรับ แล้วลืมโทรกลับนาง
แล้วก็ลืมไปก็ทิ้งเขาไว้อย่างนั้น
พานางไปหาหมอบ้างนะ อ๋อ

นี่ถึงไหนแล้ว
สีเนี่ยมันก็จะสมมุติสีมันออกส้มจัดเนี่ยก็จะแพงมาก
ก็จะแพงมากเขาบอกสีเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยว่า
ไข่มุกเมโรเนี่ยมันจะมีความแข็ง
แข็งกว่าแบบว่าแข็งแรงแข็งกว่าไข่มุกทั่วไปอะ
สามารถทนทานได้นานหลายสิบปีนะครับ
ดูอย่างนี้ความแวววาวเนี่ยของไข่มุกเมโรเนี่ย
เขาบอกเอาจริงไข่มุกเราจะเห็นวาวใช่ไหม
แต่ไอ้ไข่มุกเมโรเนี่ยมันไม่วาวอ้าว
มันไม่ได้วาวของจริงมันไม่ได้วาว
ขนาดเดียวกันเนี่ยการพบว่ามีไข่มุกเมโรปลอมเนี่ย
โดยทำขึ้นจากตัวเปลือกหอยเองของหอยเองนี่แหละ
โดยยังไงรู้ไหมครับโดยการนำมาตัดตัดแล้วก็กลึงกลึง
แล้วเอ๊ะเด่นเนี่ยปกติไข่มุกมันจะเป็นสีขาวสีนวลอะไร
ก็ไปย้อมสีไปย้อมสีเอานะฮะแล้วก็ไข่มุกเม็ดเนี้ย
คุณดูดิคำถามที่พี่คุณถามว่าทำไมมันเจาะรู
ไม่แปลกหรอกว่าถ้ามันจะเจาะรูทำไม อืม
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยทำไม่ได้
ยกเว้นเนี่ยไข่มุกจากหอยกาบ มีการนำมุกเนี่ย
ไปวางเปลือกหอยกาบที่ไม่ใช่หอยสังทนาน
เขาว่าอย่างงั้นโดยเคยมีพ่อค้าบางคนเนี่ย
นำส่วนเปลือกหอยสังไปเจียไปขัด
วาวเหมือนไข่มุกเวโรเนี่ยแต่เมื่อดูเนื้อแล้ว
มันไม่ใช่มุกอะมันไม่เหมือนมุกอะ

ก็นี่ไงเขาบอกให้ตั้งข้อสังเกตว่าไม่น่าจะใช่
จึงควรจะต้องนำมาตรวจสอบว่าเฮ้ยไอ้เนี่ยที่เป็นข่าวดังเนี่ย

ตายแล้วไข่มุกเมโล
ที่มารวมกันแล้วก็จะขอพรจากพระเจ้ามังกรได้

ไม่แต่คุณแม่มันมันมุก

หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวมาทำหลุดไว้
หรืออะไร อ๋อแต่เขา present ว่าเจอในหอย ใช่ไหมมดดำ แต่เจอในหอยนะคุณเห็นไหมหอยเห็น ใช่ อืม